วันที่หนึ่งพฤษภาคม

มา มานานแล้ว สวัสดีค่ะ

สวัสดีคุณผู้ชมครับ ไม่
ข้างในเขาเปิดอะไรก็ไม่รู้ก็เลยคิดว่าแบบ อ๋อไม่ได้

ทุกคนจะพูดถึงแรงค่าแรงขั้นต่ำ

ประเด็นเรื่องค่าแรงเนี่ยบ้านเรามันปรับตามประเด็นการเมือง

เพราะว่าแล้วแต่ว่านโยบายใครจะขึ้นมาบริหาร แล้วก็แล้วแต่ว่าใครจะทำได้ ใช่
แต่เขาบอกแรงงานตอนนี้ลำบากโดยเฉพาะอย่างยิ่งแรงงานไทยตอนนี้คือต้องเจอปัญหาหนัก
แรงงานต่างด้าว บางคนบอก วิกฤตเลยใช่เพราะว่าตอนนี้พวกโรงงานต่างๆค่ะ
หรือสองถ้าเป็นแรงงานคนเขาก็ไปเอาแรงงานต่างด้าวที่ไม่ใช่แรงงานไทย
เพราะว่าค่าแรงอะถูกกว่าคือตอนนี้ประธานสภาองค์การลูกจ้างพัฒนาแรงงานแห่งประเทศไทย
เขาเลยบอกว่านโยบายต่างเราเห็นหลายนโยบายเนาะพี่มดเนาะ
ที่ว่า เพิ่มค่าแรงขั้นต่ำพอเป็นรัฐบาลปุ๊บขึ้นปั๊บทันทีเท่านี้เท่านั้นอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่ามันก็เป็นแค่นโยบายหาเสียงมันไม่ยั่งยืน
มันควรต้องกำหนดไปเลยว่าจะให้ค่าแรงขั้นต่ำแรกเข้าเท่าไหร่อย่างไร
มีโครงสร้างปรับเงินเดือนประจำปีเหมือนพนักงานบริษัท
และค่าแรงขั้นต่ำก็ต้องเพิ่มตามอัตราเงินเฟ้อด้วยไม่ใช่ปรับตามประเด็นการเมือง
ตอนนี้เขาบอกว่าแรงงานที่คิดหนักและน่าเป็นห่วงจริง ๆ คือ แรงงานที่ใช้แรงงานจริงๆอะค่ะไม่ได้ใช้ทักษะ
เพราะว่าพอไม่ได้ใช้ทักษะปุ๊บอย่างนี้ค่ะมันก็ทำให้การจ้างงานในโรงงานเนี่ยส่วนใหญ่เขาลดลง
อย่างอะชงกาแฟก็ดีพวกแบบอุตสาหกรรมอะ สิ่งหนึ่งวันนี้เขาบอกเด็กเสิร์ฟจะหายไปค่ะ
แม้กระทั่งกาเมนต์เห็นไหมฮะนี่คือรูปกาเมนต์คือเกี่ยวกับเรื่องผ้าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เมื่อก่อนประเทศไทยเป็นประเทศที่ผลิตกาเมนต์อันดับต้นๆ ของโลก วันนี้ ฐาน การผลิตเนี่ยย้ายไปอยู่ที่เวียดนามเพราะ อะไรฮะค่าแรงของเวียดนามถูกกว่า ถูกต้องไหมใช่ ค่ะ แรงงาน เนาะ อืม ใช่ค่ะ
มันเป็นอุตสาหกรรมปุ๊บทุกอย่างมันลงเครื่องจักรหมดเลย
เพราะฉะนั้นแรงงานที่ใช้แค่แรงจริง

ด้วยเครื่องจักรด้วยเทคโนโลยีแบบนี้
เขาเลยบอกว่าตอนนี้แรงงานไทยอะ

อยากเรียกร้องให้กฎหมายแรงงานเข้ามาช่วยเหลือหน่อย
คือแรงงานนอกระบบเนี่ย
ควรจะได้รับสิทธิประโยชน์
หรือว่าเรื่องของสิทธิ์ต่าง

เขาบอกเลยว่ารัฐบาลชุดต่อไปไม่รู้แหละว่าใครจะได้
แต่สิ่งที่คุณควรจะต้องเร่งทำ

แรงงานนอกระบบต้องมีสิทธิ์ประกันสังคมแบบทั่วหน้า
มีเงินทดแทนกรณีเจ็บป่วยเหมือนกัน
ภาครัฐเองก็ควรจะต้องมีระบบประกันรายได้ให้กับแรงงานด้วย
เขาก็บอกเลยว่ารายได้ที่เหมาะสมกับค่าใช้จ่ายปัจจุบันเนี่ย
มันควรจะเป็นวันละห้าร้อยถึงหกร้อยบาท
นึกง่ายวันนี้หนึ่งวันเราใช้ชีวิตกัน

ค่าทางด่วนห้าสิบไปกลับร้อยหนึ่ง
พวกเขาคงแบบเอาจริงนะค่าทางด่วน
แต่ค่าเดินทางของของคนที่อยู่กรุงเทพ
รถโดยสาร กรุงเทพกับปริมณฑลเนี่ย
เขาบอกต่อวันเลยนะไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบบาท
นี่ไง เจ็ดสิบบาท
ค่าข้าวบางที่เนี่ยเขาบอกตามโรงงานก็จะมีสวัสดิการ

อะร้อยหนึ่ง ตีซะร้อยหนึ่ง สามมื้อก็ร้อยหนึ่ง
อันนี้ยังไม่รวมส่งลูกส่งหลานเรียนนะฮะ
ถ้าสมมุติมีลูกอีกลูกไปโรงเรียนนั่นอีกเรื่องหนึ่ง

ค่าเดินทางค่ากินข้าวสามมื้อ
ค่าใช้จ่ายส่วนตัวอีกสักนิดนึง
ไหนจะมีค่าหน่งค่าเน็ตค่า หลายอย่าง

เพราะฉะนั้นวันหนึ่ง๓๐๐มันไม่พอ
เขาเลยบอกว่ามันควรจะอยู่ที่ประมาณสักห้าถึงหกร้อยบาท
และอีกอย่างหนึ่งที่เขาอยากได้คือ
อยากให้มีเรื่องของการพัฒนาทักษะแรงงาน

เราก็ใช้แรงของเราในการทำงานใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ใช้แค่แรงงานมันไม่ได้แล้ว
ต้องมีการพัฒนาทักษะเพิ่มเติมด้วย
และแรงงานในอนาคตต้องมีหลายอาชีพ

เพราะทุกวันนี้โลกออนไลน์มันเติบโตเยอะขึ้น

การเลือกตั้งครั้งเนี้ยสำหรับแรงงานเองก็เป็นเรื่องสำคัญใช่ค่ะว่าตกลง
ผ่านมาโอ้โหแรงงานขาดรายได้กันแบบตกงานกันเยอะมาก
ไอ้โรคภัยไข้เจ็บอะมันไม่ได้เลือกคน
งงานที่ป่วยบางคนบอกเอ้าป่วยทีแล้วเอาเงินที่ไหนรักษา
ใช่เพราะว่าเนี่ยคือแรงงานบ้านเรา
แล้วก็เขาฝากไปบอกถึงแรงงานทุกคนด้วยว่า
เวลาสมมุติในจ้างหรือว่าที่ต้นสังกัดอะไรอย่างนี้
เรื่องของการแบบว่าพัฒนาทักษะให้ไปอบรมอะไรอย่างนี้

คุณไปเติมความรู้ไปเติมทักษะของตัวเอง

อีกหนึ่งเรื่อง เราพูดแล้วว่าจริงๆแล้ววันอาทิตย์เนี้ยวันอาทิตย์เนี้ยอืมวันอาทิตย์นี้แล้วแม่เออ อ่า อ่า

ถ้าสมมุติเราจะนับกันจริงเหลืออีกสิบสามวันนะฮะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกตั้งสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร
จะเกิดขึ้นในวันที่สิบสี่พฤษภาคม
แล้วก็การลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้า

พฤษภาคมแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น

สำนักงานคณะกรรมการนะฮะการเลือกตั้งหรือกกตเนี่ย
เขาก็แจ้งเตือนคุณลงทะเบียนกันหรือยัง

คุณได้รับสิทธิ์ในการลงทะเบียนก็ต้องไปเช็คนะ
ว่าคุณไปเลือกไว้ที่ไหนไปลงที่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับ
อย่างแรกวันอาทิตย์นี้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น

สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า

หรือเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งของตัวเอง

หากลงทะเบียนแล้วอย่าลืมใช้สิทธิ์เลือกตั้งสอสอล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งนะครับ
ในวันที่เจ็ดพฤษภาคม โดยผู้ที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ย
จะไม่สามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่สิบสี่พฤษภาแล้ว

ก็เหมือนเธอลงอะเธอมันเด้งกลับมันเธอก็ต้องรอ
สิบสี่ คือเท่ากับว่าเราตกลงไปแล้วว่าเราจะใช้สิทธิ์นี้ในวันที่เจ็ดมันไม่สามารถโยกย้าย
ฉะนั้นคุณจะบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเราลงเลือกตั้งไว้แล้ว

ในหนึ่งคะแนนคุณก็เสียสิทธิ์ไปเลยนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนการออกเสียงลงคะแนนเนี่ย

เขาจะประกาศไว้หน้าที่เลือกตั้ง

เราไป เลือกตั้งที่ไหนหมายเลขอะไร ค่ะ

หรือหลักฐานอื่นของทางราชการ

หรือหลักฐานอิเล็กทรอนิกส์ที่ผ่านแอปพลิเคชัน

วันนี้คุณชอบคนไหน
คุณดูดีดีว่าเลขอะไร

เพราะแต่ละคนเนี่ยคนละเขตหมดเลย

คนที่คุณชอบเนี่ยเลขอะไร

อันนี้ไม่ยาก เพราะว่า

คุณชอบพักอะไรเราเราเชื่อว่าคนจำกันได้อยู่แล้วนะฮะ

คุณหนุ่มกัญชัย ในคูหา ครับ อ่าใช่

ได้ แต่คุณเข้าไปตรงเขตปุ๊บไปแล้วหลังจากรับบัตรแล้วอะ ได้ อืม
คุณไม่สามารถถ่ายรูปได้ พี่กำลังจะถามอยู่ว่าไอ้ ใช่ค่ะ
รูปถ่ายลงหย่อนหย่อนลงกล่องสมมุติคนอยู่ข้างนอกแล้วถ่ายได้
เนี่ยอันนี้มิ้นคิดว่าน่าจะเป็นคนข้างนอกที่เป็นคนทำ
ถ่ายได้ ถ่ายไม่ได้ แต่ถ้าสมมุติอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เพราะว่าเจ้าตัวไม่ ไม่ได้
ถ้าสมมุติอยู่ในเขตเต็นต์อย่างเงี้ยถ่ายไม่ได้ แต่ถ้าสมมุติฉันให้อะ ไม่ได้
ใครอยู่ข้างนอกแล้วถ่ายฉันหน่อยน่าจะได้ ได้ เพราะฉันกำลังหยอดอยู่
อ่าหยอดใช้สิทธิ์ใช้เสียงอย่างเงี้ยน่าจะได้ นะครับ

ว่ากล่องมันอีกตั้งอาทิตย์หนึ่งจะไปไหนกัน

เขาบอกว่าความจริงแล้วมีกระบวนการทางปรายศนีย์
เราเนี่ยทางกรกตเนี่ยเขาจะมีสายรัดหีบ

รวมทั้งการเซ็นรับมอบทุกขั้นตอน
ให้ประชาชนเนี่ย ไว้ใจพวกเขาเถอะ

ก็น่าจะเพียงพอสำหรับการเลือกตั้งแล้ว

ส่วนวันนี้มีคำถาม
ว่า คำถามคือที่เขาบอกว่าเฮ้ย
ทำไมบัตรมันพิมพ์เกินมาเจ็ดล้านใบอะ
บัตรตอนนี้พิมพ์เกินมาเจ็ดล้านใบ
มีการพิมพ์บัตรเลือกตั้งเกินจำนวนผู้ใช้สิทธิ์เจ็ดล้านใบ
วันนี้คุณแสวงเขากล่าวว่าในการเลือกตั้ง
มีการพิมพ์บัตรเลือกตั้งเกินเหมือนกันทุกปีนะฮะ
เพราะจะต้องพิมพ์ในลักษณะเป็นเล่ม
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยจำนวนทั้งหมดห้าสิบสองล้านคน
กรกตเนี่ยก็เลยต้องพิมพ์บัตรทั้งหมดห้าสิบเจ็ดล้านใบ

กับเขาก็ยอมรับว่าแหมข่าวมันก็เกินไป
พิมพ์เกินมาเจ็ดล้านอะไม่ถึง
จริงมันเกินมาแค่สี่ล้าน
แต่คือผู้ใช้สิทธิ์ทั้งประเทศของเราเลยเนี่ยห้าสิบสองล้านคน
แต่เขาพิมพ์มาจริงเขาก็ยอมรับตรงว่าเขาพิมพ์มาสี่ล้านใบ
เนื่องจากว่ากรกตเนี่ยจ่ายบัตรเป็นเล่ม
คือเขาไม่ได้จ่ายเป็นใบเขาจะจ่ายเป็นเล่ม
จึงต้องมีการสำรองบัตรให้หน่วยเลือกตั้งเนี่ยทั้งหมด เก้าหมื่นห้าพัน หน่วยฮะ
แล้วที่เหลือนี่จะมีคนมานับไหมว่า
ต้องนับว่ามันยังอยู่ครบหรือเปล่าอยู่ครบหรือเปล่าเออ ใครเป็นคนนับอะแม่

มันต้องมีสิ มันต้องมีเครื่องนับนับบัตรแบงค์ยังนับได้
งั้นจะรู้ได้ไงอยู่ดีไอ้ที่เหลืออยู่มันจะหายไปไหนหรือเปล่า
มันจะลงมาอยู่ในหีบหรือเปล่า เออ มันจะเขย่งไหมวันนี้ปีนี้มีคนก็ถาม อะไรเอ่ย
ไม่วันนี้คนเขาก็พูดถึงประเด็นนี้วันนี้

ไปกับรถธงชาติสักครู่เดี๋ยวกลับมานะครับ อ้าวไปหนึ่งคดีใหญ่นะครับที่เรียกว่าต่อเนื่องมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วจนกระทั่งถึงสัปดาห์นี้เนี่ยเรื่องก็ยังไม่จบนะครับ
กรณีของแอมไซยาไนด์ นะฮะก็เรียกว่าพี่ว่ามิ้นคงจะเหมือนพี่เนาะ ค่ะ

มันทุกวันเลยนะพี่หนุ่ม แล้วมันเป็นชั่วโมงมินเชื่อว่าคุณผู้ชมทุกคนก็ก็รู้สึกเหมือนกันอะเออมันแบบ

สอบปากคำญาติผู้เสียหายเนี่ยแล้วก็บรรจุลงไปในสำนวนเนี่ย
มีทั้งหมดสิบห้านะรอดหนึ่งก็คือเสียชีวิตสิบสี่
แต่ทีนี้บุคคลอื่นที่ตอนนี้เริ่มจะมีทยอยเข้ามาเนี่ย
ก็ต้องไปพิสูจน์ทราบก่อนว่ามันมีส่วนเชื่อมโยงหรือเกี่ยวข้องยังไงบ้าง
ถ้าเกิดมีเนี่ยแล้วทางญาติเองเนี่ยติดใจและมีการไปบอกกับตำรวจ
ไปแจ้งกับตำรวจแล้วมีการสอบปากคำกันปุ๊บเนี่ยเขาจะดึงศพต่อไปเนี่ยเข้ามา
ใช่ก็คือรับเป็นคดีตอนนี้ที่ตำรวจรับเป็นคดีทำคดีอยู่ที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับแอมอะ
คือสิบห้ารายสิบสี่ศพ
อ่ารอดหนึ่ง เนี่ยแหละประเด็นรายล่าสุดก็คือทราย อ่า อืม ใช่ และน่าจะเป็นรายแรกด้วย
ใช่รายล่าสุดที่ตำรวจเอาเข้าสู่สู่ที่ที่มีการมาร้องที่มึงสอบแม่ไปเนี่ย
ค่ะก็คือจริงจริงแล้วคือน่าจะเป็นรายแรกอย่างที่น้องมิ้นบอกก็คือตอนนั้นเนี่ย
ขึ้นกับคุณซายเนี่ย ตอนแรกเลยประเด็นข่าวที่ออกมาเลยเนี่ยค่อนข้างจะสับสนนิดนึงนะฮะ
เพราะทางตัวแม่เองบอกว่าจริงแล้วเนี่ยสองคนนี้เป็นเพื่อนแล้วก็รู้จักสนิทสนมกันมานาน
ใช่ นะครับแต่ล่าสุดเนี่ยประเด็นก็คือมีข้อเท็จจริงเปิดเผยขึ้นมาแล้วก็คือตัวเพื่อนของ
แต่ประเด็นคือแอมเนี่ยไปเช่านะฮะเป็นห้องพักเนี่ยใกล้กับตึกของทราย
คือซายอะรวยมากแล้วเขามีสามีเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนต่างชาติใช่ไหม เออมีสามีเป็นชาวต่างชาติ
ตึกประมาณสามชั้นสี่ชั้นเนี่ยให้กับทรายอยู่ที่สามพลาน
แล้วตึกนั้นเนี่ยอยู่ติดกับทางฝั่งเอ่อ
ห้องเช่าห้องหนึ่งซึ่งตัวแอมเนี่ยเคยอยู่
แล้วหลังจากนั้นน่าจะมาตีสนิทและสนิทสนมกับทางฝั่งของซาย
มีการพูดคุยกันต่างนานาเยอะแยะมากมายนะครับ
จนกระทั่งสุดท้ายแล้วเนี่ยซายเนี่ยไว้เนื้อเชื่อใจ
ให้ทางฝั่งแอมเนี่ยถือกุญแจห้อง ของไอ้ตึกนั้น เอาไว้ ค่ะ ตึกอื
แล้ววันที่เกิดเรื่องเนี่ยนะฮะล่าสุดเนี่ย

จริงแล้วเนี่ยตัวซายเนี่ยเขาเพิ่งได้จะกลับมาเมืองไทยนะ

เขาไม่ได้จะกลับมาเมืองไทยเขาอยู่กับ
เขาอยู่กับสามีที่อเมริกา

แต่ปรากฏว่าทางแอมเนี่ยแหละ
เป็นคนติดต่อไปหาทราย

พี่พี่เนี่ยดวงถึงคาดนะ

คุณซายเนี่ยยอมนั่งที่นั่งแบบธรรมดา

แอมนี่แหละไปรับที่สนามบิน

ตัวฝั่งของ ซายเนี่ยก็ขึ้นไปเป็นคอนโด

ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
เขาซื้อที่ดินประมาณยี่สิบไร่นะ
แล้วบริจาคให้กับสำนักสงฆ์ที่หนึ่ง

ซึ่งเชื่อว่าทางฝั่งแอมเนี่ยแหละน่าจะเป็นคนติดต่อประสานให้
ประเด็นถัดมาก็คือทางฝั่งของบุคคลที่วันนี้ผมเพิ่งมีโอกาสได้คุยกับเขานะ

คือเขาเนี่ย มีเหมือนกับเป็นห้องพักเป็นร้านอยู่ข้างตึกของทางฝั่งคุณซาย

ปรากฏหลังจากที่ทางฝั่งทรายเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย แอมเนี่ยไปบอกขายตึกนี้กับเขา

เพราะมันมีประเด็นตอนแรกมีประเด็นที่บอกว่าแอมได้เป็นผู้จัดการมรดกของซายเป็นล้านล้านเลย
ซึ่งเรื่องนี้เหมือนแม่ของคุณซายก็ออกมาบอกว่าไม่จริงไอ้ผู้จัดการมรดกเนี่ยสามีของคุณซายเป็นคนจัดการหมด
แต่แอมเอาทรัพย์สินคุณซายไปขาย
ไม่ใช่คือจริงๆแล้วอะในมุมของแม่ที่ออกมาบอกก็คือว่า ทรายเนี่ยเออถ้าแอมเนี่ยไปขอตั้งตัวเองเป็นผู้จัดการมรดก อ่า

เอาแอร์เอาอะไรไปแต่ปรากฏว่าวันนี้ข้อมูลล่าสุดที่มีการพูดคุย
ตึกนี้เลย เขาซื้อเลย เขาซื้อด้วยเหรอคะ
คนคนนี้ซื้อตึกนี้เลยชื่อคุณบี ซื้อต่อเนี่ยซื้อมาจากทางฝั่งของแอม เนี่ยแหละซื้อต่อเหรอ แอม
สามล้านห้าก็เขาบอกว่าทางคุณปีเตอร์เป็นคนให้ขาย แล้วมีสิทธิ์อะไรไปขายเขา
แล้วก็พาผู้ชายคนหนึ่งซึ่งบอกว่าเป็นพ่อของแอมเป็นพ่อของซายเนี่ย
ไปเซ็นสัญญา แล้วก็มีทนายคนหนึ่งเป็นผู้ชาย เอาแล้วไปเอาฉนงฉนก
แล้วก็มีการไปเซ็นซื้อขายกันแล้วทางฝั่งทางของ แอมเองเนี่ยบอกทางคุณบีบอกว่า
ขอจ่ายเป็นเงินสดอย่างเดียวเท่านั้นห้ามโอน อืม นั่น ไม่มีหลักฐาน
หลังจากนั้นเห็นว่ามีการไปสอบถามทางฝั่งของแม่
แม่บอกว่า ก็น่าจะขายไปจริงนะแต่ว่ามีการแบ่งมาให้แม่เนี่ย
ส่วนหนึ่งประมาณสองล้านกว่าบาท หรือล้านกว่าบาทประมาณเนี้ย
แล้วก็แบ่งให้คนนี้คือแบ่งเป็นส่วนกันอะสามสี่ส่วนอะ
แต่ว่าเงินมันหายไปประมาณสี่แสน อืมอ๋อคือเอาไปแค่สี่แสน
เอาเงินสดให้แม่ ก็เชื่อว่าน่าจะทางฝั่งของของแอม
อันนี้คือไม่รวมกับที่แอมเองเนี่ยติดหนี้ทรายอยู่นะ
เพราะเขา ไปยืมทีละห้าหมื่นหกหมื่นแสน อะไรอย่างเงี้ย ใช่ เออ
ไปจ่ายค่าแชร์ อืม
แล้วปุ๊บเอาเขากลับมาเพราะจะสะดอกเคาะ

เขาเป็นอาชีพหมอดูยิปซีอะเธอเห็นป่ะ

เพื่อน เปิดไพ่ตัวเองปุ๊บแล้วเจอไพ่เดท

ครูเกรสป่ะใช่ไหมชื่อครูเกรสป่ะ

เออ นะก็ถือว่าแม่นนะ อืม
เอาแล้วที่บอกว่าวันนี้มีความเคลื่อนไหวในบัญชี
ที่มีการคุณระพีของมีการแบบ

คือไอ้ประเด็นที่พีคนอกเหนือจากตรงนี้
คือในอดีตเนี่ยไปรู้จักกับแอม
เพราะว่ามีคนแนะนำให้รู้จักว่าเป็นพี่ของแก
ในครั้งแรกที่รู้จักกันเนี่ยก็คือทางฝั่งแอมเนี่ยบอกว่า
อยากจะให้พี่สาวของทางป้าเต่าเองเนี่ย
คือเหมือนเอาเอาบ้านเนี่ย

เหมือนเห็นบอกว่าคนที่แนะนำให้รู้จักคือพี่สาวแอม
เพราะว่าไปเรียนนวดแผนไทยด้วยกัน
แล้วก็พี่สาวแอมเลยแนะนำแอมให้รู้จักกับเต่า
แล้วปรากฏว่าหลังพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย
รู้สึกเห็นเห็นป้าเต่านี่พี่คุยก็บอกเป็นพี่ของป้าเต่าด้วยนะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคือตัวของ
ของป้าเต่ากับทางพี่เขาหรือสักอย่างเนี่ยก็คือไม่ตกลงกันเรื่องพวกนี้

เรื่องจำนองบ้านคือมันหายไปเหมือนกับแค่มาพูดคุยกันธรรมดา
แต่ประเด็นหลักคือทางฝั่งของตัวของแอมเนี่ย
มาชวนเขาเป็นเจ้ามือหวย

คือแต่ไอ้เจ้ามือหวยเนี่ยมันมีอะไรซ่อนเร้นไปกว่านั้นอีกมดดำ

เดี๋ยวแชร์เดี๋ยวหวยเดี๋ยวหวย
เงินกู้ ไปบอกทางฝั่งของป้าเต่า บอกว่าป้าเต่าหนูอะรู้จักคนคนหนึ่งชื่อว่าว่าว

เวลาที่แบบว่าเขาจะรับแทงหวยเนี่ยเขาเนี่ยจะเอาหวยเนี่ยส่งไปให้กับทางเจ้ามือใหญ่

เวลาที่ทางฝั่งป้าเต๋าเนี่ยนะอยากจะแทงหวยนะป้าเต๋าก็ไปรับของคุณนู้นคุณนี้มาเลย

พอรับมาเสร็จปุ๊บเนี่ยป้าเต่าเนี่ยก็ส่งมาให้ทางเคเนี่ยแหละ

โดยมีการพูดคุยผ่านทางฝั่งของว่าวก็ได้

หลังจากนั้นฝั่งของป้าเต่าเองเนี่ยก็ได้มีการไปขายหวยให้คนนู้นคนนี้คนนู้นคนนี้เป็นหวยใต้ดิน
มดดำซื้อห้าหมื่นนะสองหมื่นอย่างเงี้ย

อ่าป้าเต๋าเป็นเจ้ามือแล้วก็ส่งต่อ

ส่งต่อไปให้กับทางฝั่งของชายคนหนึ่งชื่อว่าเคสุทธิศักดิ์

เพราะบัญชีที่โอนบัญชีปลายทางที่บอกให้โอนให้เคชื่อเต็มคือชื่อจริงของแด้
เพราะฉะนั้นก็ต้องกลับไปคิดกันใหม่ว่าตอนแรกที่บอกว่าแด้ขายที่ได้ที่อุดรแป๊บเดียวตาย

มันไม่ใช่แล้วมันก็อีกสมการหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้ว
นี่แหละมันก็เลยเป็นประเด็นแล้วคนชื่อว่าวเนี่ยก็ไม่มีตัวตนจริง

ก็คือแอมแบ่งแบ่งแบ่งภาคเป็น
แล้วมีการเอาภาพคนคนหนึ่งใส่แหวนทองเยอะมาโชว์ให้ดูว่าคนนี้ชื่อว่า

ล่าสุดคนนี้ปรากฏตัวแล้วนะ

โอนเงินมาให้กับทางฝั่งของแด้เนี่ยคือเคเนี่ย

ที่บอกว่าอ๋อเนี่ยแฟนกบ

สรุป แด้กับแฟน

คือ เพชรบอกว่าแอมเป็นแฟนของกบ
เข้าใจไหม แอมเป็นแฟนของกบ
ทุกคนก็งงว่าอ้าวเฮ้ยแอมเป็นแฟนของกบ
หรือว่าแอมจะวางยากบ

คุณลุงเนี่ยไม่รู้จักแอม

เขารู้จักกับแด้ไหมเขาทำงานด้วยกันใช่ไหม

แด้คือผัวเก่าหนู
ใช่ใช่ คุณเข้าใจป่ะ

ไม่ไม่ไม่กบตายกบตาย
ใช่หมายถึงว่าตั้งแต่ก่อนหน้านั้น เออใช่ไม่ใช่

วาดไว้ให้นี่นี่ นี่ เออ วาดเถอะหนู อ๋อพี่หนุ่มวาดแล้ว
ไม่เพราะตอนแรกที่มินรู้มาก็คือว่าไม่ใช่ไม่ใช่

เฮียกบเขียงหมูแต่ว่าก่อนหน้านั้นเคยเป็น

นะแล้วก็กบ

นี่ ดูนี่นะ

เนี่ยอ่า ใช่ไหมพี่อันนี้ไหม

ก่อนที่จะโชว์ อันนี้อ่านี่ดูนี้ นี่ต้อง

ทางฝั่งของแอม

วันดีคืนดีกบกับลุง

วันดีคืนดี กบเนี่ย

รุ้งคนนี้ไปถามเพชร
บอกเพชรรู้จักแอมคนนี้ไหม

เพชรกับกบเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันมาก
เพชรตอบเลยว่าอ๋อแอมคนนี้เหรอ

ก็คบหากับแด้อยู่แล้วแอมก็มาคบกับกบด้วย

แล้วทางฝั่งของแด้กับกบเนี่ยเขารู้จักกันไหม

แต่ในฐานะที่เป็นเมียไม่เคยเห็นเขา

แต่ที่แน่แด้

เป็นผัวหนูเหมือนกันถามว่าอ้าว
แล้วคุณไปรู้จักกับแด้ได้ยังไง

แล้วรักกัน วันหนึ่งกบตาย อืม

ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรแต่หนูเชื่อว่าเขาถูกวางยา

มีผู้ชายคนหนึ่งโทรศัพท์มาถามหาหนู

แล้วบอกว่าไปได้

แล้วชอบเลยติดต่อ

แล้วตอนนั้นแด้รู้จักแอมยัง

เพราะฉะนั้นสิ่งที่

คือผมเอานี่ผมตั้งข้อสมมุติฐานเอาเองนะ

หลังจากที่กบเสียชีวิตไปแล้ว
แด้เนี่ยก็เลยแทรกเข้ามาหาลุง

แต่ที่แน่ตอนที่กบเสียชีวิต
เงินในรถกบหาย ไปหมดหาย

ประเด็นที่เขาลึกไปกว่านั้นก็คือ

แล้วลูก ที่อยู่ ในแอม ลูก ในท้องเป็นลูกของใคร

จริงแล้วคนที่พูดคือแอมคนเดียวนะ

กับทางแม่เออกับทางยายของแด้ อืม

วันงานเผาด้วยนะเพราะว่างานวันงานสวดอะ
แอมไม่ไปเลยงานแด้ไปแค่วันเผา

แต่มันมีเคสนี่ไงพี่หนุ่มเพื่อนของแด้

เมียท้องแล้วพรุ่งนี้จะมาจัดงานวันเกิดเมีย

โอเควันวันเกิดเมียนะก็คือตัว

ขึ้นมาวันนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏทั้งสองคน

กลับมาถึงบ้านพอกลับมาถึงบ้านแอมก็อยู่ด้วย

ปรากฏคืนนั้นแอมเองเนี่ยแทนที่จะส่งแด้เนี่ย

ไม่ใช่เอาศพเนี่ยส่งไปที่ราชบุรี
ไปร่างเดียวเลย ส่วนทางฝั่งของแอมเนี่ย ไปกินวันเกิด ไปกับกู้ภัย วันเกิด อืม

หลายคนก็เลยมองว่าเขามีการตั้งข้อสังเกต
อันนี้ไม่ได้กล่าวหานะเป็นการตั้งข้อสังเกตเฉยนะ
จริงหรือไม่จริงก็เดี๋ยวฟังของทนายเขาออกมาแก้ก็ได้

หลายคนก็เลยมองว่าแด้เนี่ย

ลูกในท้องเป็นลูกใครเนอะอันนี้ไม่

เออนะ ก็เนี่ย แล้วสรุปทำคนเดียวไหมเนี่ย
ละครสามเรื่องแล้วเนี่ย อ่าใช่ไหมล่ะ

ในแต่ละช่วงชีวิตของคนที่เสียชีวิตน่ะ
อย่างเช่นว่าคุณหนิม
ภรรยาของคุณต้าซึ่งเป็นตำรวจตม.
ตอนที่คุณหนิมเสียชีวิตเนี่ยโหน่าสงสารแบบสุดเลย
คือผมฟังอยู่ผมแบบเศร้าใจมากอะ
เพราะว่าภรรยาเนี่ยเสียชีวิตต่อหน้าลูกสองคน
คนหนึ่งห้าขวบคนหนึ่งเนี่ยเดือนเดียว
แล้วที่สำคัญตอนที่คุณหนิมเสียชีวิตเนี่ย
คุณหนิมตะโกนร้องเรียกชื่อแฟนตัวเอง
แล้วปรากฏว่าทำให้ลูกชายวัยห้าขวบ
เข้าใจว่าพ่อทำให้แม่เนี่ยเสียใจ

พอพ่อเนี่ยวีดีโอคอลไปหา
ก็เลยถามบอกว่า ลูกก็เลยบอกว่าแม่ร้องไห้เมื่อกี้พ่อทำแม่
เพราะแม่เรียกชื่อพ่ออยู่ตลอด

ลูกก็เลยแพนไปให้ดูปรากฏแม่ฟุบอยู่

ที่เขาบอกถ้ามาเร็วก็เขาอาจจะมี

แกเหมือนกับโทษตัวเอง อืมแกโทษตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
คือน่าสงสารครอบครัวนี้น่าสงสารจริง
คือในในในช่วงชีวิตของแต่ละของแต่ละเหยื่อแต่ละคนเนี่ย
เขาก็จะมีเรื่องของเขาซึ่งเรื่องแต่ละคนเนี่ยโอ้โหแบบ
มันแบบฟังแล้วมันมันเครียดอะ
หรืออย่างคุณนิดโฟร์แมนเนี่ยที่อยู่นครปฐมเนี่ย

ก็คือได้มีการเอารถเนี่ยไปจำนำ ใช่
แล้วก็มีการไปเล่นแชร์ปล่อยเงินกู้กับทางฝั่งของ แอมเนี่ยแหละ แอม
แล้วพอสุดท้ายเนี่ยแอมพาไปกินข้าว
แล้วพอกลับเข้ามาพอกลับเข้ามาเสร็จปุ๊บก็คือมีอาการหน้ามืดเวียนหัว
แล้วก็ตัวเนี่ยจะอาเจียนก็เลยพุ่งไปที่ชักโครก

แล้วก็เลือดออกทวันทั้งเจ็ดเสียชีวิตตรงนั้นเลย

ใช่คือทุกเคสเนี่ยก็จะมีเรื่องราวในชีวิต
ที่มันแบบแตกต่างกันไปแต่วิธีการเสียชีวิต เหมือนกันหมด อ๋อเหมือนกันหมด
แล้วคนสุดท้ายที่อยู่ด้วยก็เหมือนกันหมดก็คือแอม
คนสุดท้ายที่อยู่ได้คือแอม ใช่ ใช่
แต่ว่าก็จะมีอย่างเช่นของคุณหนิมเนี่ยไม่ใช่เพราะคุณหนิมเนี่ยเขา
ทางฝั่งแอมเนี่ยส่งยามาให้ อืม นั่นแหละ
โอ้ยเครียด จริงหลายคนบอกว่าแบบจะฝันถึงแอมแล้วเนี่ย
ตอนนี้หลายคนอะ เสพแต่ข่าวเรื่องแอม มีอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไร นัด จากแอมไปหลายคนพูดเมื่อวานไม่นานค่ะ นัด
คนพิมพ์คอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้แอมชวนนัทไปกินกาแฟจัง
คือนัทเนี่ยเป็นผู้ชายที่ประวัติโชคโชนคนหนึ่งเลย
คือเขาเคยมีประวัติเรื่องของจี้ข่มขืน
แล้วปรากฏว่าล่าสุดมันมีเคสที่ว่า ยี่สิบเก้า เมษายน
อยู่ที่เชียงใหม่เนอะนี่คนนี้คือนัทนะนัทหรือว่า
นัทธพลนะคะอายุสี่สิบปี เขาบอกว่าเขาอยากจะมาซื้อรถ
ไปไม่ถูกอะไปนัดเจอกันที่ร้านกาแฟใกล้แทนได้ไหม
ผมไปไม่ถูกคุณอ้อมเธอก็มานี่คือภาพกล้องวงจรปิดที่ร้านกาแฟนะคะ
นี่เห็นไหมมาสั่งกาแฟคุณอ้อมมามาพร้อมกับแฟมเอกสาร
ในมือก็คือเป็นแฟมเอกสารเรื่องการขายลงขายรถนี่แหละ
นี่คุณอ้อมมาแล้ว นี่ค่ะ คุณอ้อมมาถึงก็คุยงานเลยอะ
เขาตั้งใจมาคุยงานมาขายรถอยู่แล้วอะเนาะ
เพราะว่าคุณอ้อมแกเป็นเซลล์เป็นเซลล์ขายรถมาก็พักหนึ่งแล้วค่ะ
เป็นมานานแล้วก็ไปนั่งคุยกันตกลงกันที่โต๊ะ
สักพักนึงอ้าวหลังจากออกจากร้านกาแฟไป
คุณอ้อมหายไปเลยครอบครัวก็ติดต่อคุณอ้อมไม่ได้
ไม่รู้ว่าไปไหน พอไปไล่ไล่เลียงไล่แจ้งไล่ดูกันปรากฏว่า
ก็ไล่มาตามเจอตรงจุดนี้แล้วก็ต้องไปไล่ดูรถของนัท

ใช่แล้วเขาไปเจอวงจรปิดที่เอ๊ะนัดเอารถขับไปแล้วก็มีการไปทำความสะอาดรถ
เออก็แปลกแล้วทีนี้สุดท้ายพอรู้ตัวว่าเอ้านัทนี่มีประวัตินะ
มีประวัติลักพาตัวจี้ข่มขืนเคยเอามีดจี้ผู้หญิงไปข่มขืน
ถ่ายคลิปเคยเอาปืนจี้ผู้หญิงไปข่มขืนเขารู้สึกไม่ปลอดภัย
ก็ไปเจออยู่ ใช่อันนี้ตอนที่โดนจับ
คือไอ้นัทเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วสองคน ใช่
อ่าตอนแรกเลยนัดเองเนี่ยตอนที่มันสังหารเอ่อทางฝั่งน้องอ้อมเสร็จแล้วเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยศพเนี่ยยังไม่ได้อยู่ที่โรงแรมนะค่ะ
ตัวไอ้นัทเองเนี่ยคือไปหาแฟนคนแรกแล้วไปขอนอนพักที่นั่นก่อน
ใช่เออพอหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปไปหาแฟนคนที่สอง
แล้วก็ไปขอยืมตังค์แล้วมาเปิดห้องอันนี้ใช่แล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ก็เอาศพของน้องอ้อมเนี่ยไปไว้ไปซ่อน
แล้วตัวเองก็ย้อนกลับไปหาแฟนคนที่สอง

อะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบมันมีวิธีการของมันอะ
คือตอนจุดแรกที่ตำรวจตามไปเจอคือบ้านแฟนคนแรก
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยตำรวจนัดไหวตัวทันนัดหนีไป
แล้วก็เรียกให้แฟนคนที่สองที่ชื่อฝนมารับ
พอมารับเสร็จปุ๊บตำรวจไล่ไปเจอรถ

ปรากฏว่าข้างในเนี่ยมีแว่นตาเปื้อนเลือด

โทรศัพท์กรอบโทรศัพท์ของคุณอ้อม
มีเชือก มีเคเบิลไทคือไอ้สายเคเบิลที่เอาไว้รัดสายไฟอะค่ะ
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บพอไล่ไปไปจับ ไปจับนัดได้ก่อน
สุดท้ายตำรวจไปตามจับได้จังหวะที่ขี่มอเตอร์ไซค์เมื่อกี้ที่เห็นเป็นวงจรปิด
จับได้ถึงยอมสารภาพว่าเอาศพคุณอ้อมไปหมกไว้ที่ม่านรูดแห่งหนึ่งห้องหมายเลขแปด

ด้วยเคเบิลไทยที่คอเนี่ยมีเชือกรัด
แล้วก็หลังตรงไทยทอยค่ะ

แล้วก็ไปทิ้งไว้ที่นั่นทิ้งเป็นศพไว้ที่นั่น

เขาบอกว่าสิบเมษายนที่ผ่านมาเองนะ
โมงเย็นขับกระบะคันที่ใช้ก่อเหตุนี่แหละ

แล้วก็มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบแปดปีเป็นคนขาย
นัทธพลเนี่ยเอามีดปลายแหลมจี้น้องขึ้นรถ

ขับไปที่ทางฝั่งแม่กวงแวะป่าละเมาะข้างทางแล้วข่มขืนน้อง

เคยใช้เฟซบุ๊กชื่อนัทธนลเลิฟเลิฟ
ล่อลวงผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบสามปี
ที่ร้านสะดวกซื้อที่ถนนช้างเผือกเชียงใหม่นี่แหละ

พอผู้หญิงขึ้นรถไปปุ๊บทำเป็นขับรถหลงทาง
แล้วก็เอาปืนพกสั้นจี้บังคับไม่ให้ขัดขืน

เอาเชือกมัดมือมัดเท้าแล้วก็ข่มขืนเขา

แล้วก็ลายล่าสุดเห็นบอกว่า

ไปกระทำที่ ที่โดนมีดจี้ นะฮะเอามีด

ทีนี้คดีนี้ยังอยู่ในกระบวนการอยู่เลย
แล้วพอยี่สิบเก้าเนี่ยดูดิผ่านไปแค่สิบกว่าวันเอง

ฆ่าคุณอ้อม คือชั่วจริงไงเนี่ย
แล้วก็คัดค้านการประกันตัวไม่เมาไม่เมาค่ะ
คัดค้านการประกันตัวด้วยเพราะมีพฤติกรรมหลบหนี
คือมันทำทีเป็นว่าตัวมันเองจะไปซื้อรถกับน้องอ้อม
แล้วก็มีการโทรคุยประสานกัน
แล้วปรากฏว่ามันทำทีเป็นขับเลยไป
แล้วมันก็บอกอ๋อเนี่ยพี่เลยไปแล้ว

อ้อมก็เลยงั้นเดี๋ยวหนูต้องเดินเดินไปเดี๋ยวไปหา

เขาก็อยากขายรถไงเขาเป็นเซลล์อะอืมใช่เพราะ
คือทางบ้านทางบ้านของคุณอ้อมก็บอกว่าคุณอ้อมก็เป็นเสาหลัก

มีสามีมีลูกเขาก็ต้องดูแลครอบครัวเขาอะ
เนี่ยตอนจังหวะที่จับอะ เนี่ยเนี่ยจริงพี่กำหนด
ญาติเยิดคือพยายามที่จะเข้าไปแบบรุมประชาธรรมในชาวบงชาวบ้าน
ทุกคนถึงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเออน่าให้เขาเจอกันเนอะนัทกับแอมเนี่ย

หลายลายอย่างนี้มันโทษต้องหนักเนอะ

ประเด็นคือตั้งแต่เคสแรกที่ได้ประกันตัวออกมาเคสน้องอายุสิบแปด

ทำไมถึงได้ประกันตัวออกมาวะ
แต่แต่สิบแปดยังไม่ได้ฆ่าคนป่ะใช่ไหม
แต่ข่มขืนข่มขืนถ่ายคลิป
แต่เรื่องการพิจารณาว่าจะให้ประกันหรือไม่ให้ประกันอันนี้มันก็พูดยากอะค่ะ
มันก็ ต้องดูว่าถ้าสมมุติเขาคัดค้านในชั้นพนักงานสอบสวน

แปลว่าทางศาลอนุญาตให้ประกันตัวในชั้นศาล
โดยการเอาบ้านเราถ้ามีหลักทรัพย์มาวางไม่ได้มีพฤติการหลบหนี

ไปพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากัน

คุณเชื่อเรื่องกระสือไหม
ที่เขามีแต่หัวกับไส้ไฟแว๊บ

ก็แล้วแต่คุณคุณคิดว่ากระสือสีอะไร
เอาอย่างนี้วันนี้มีคุณอรไทย

เดี๋ยวนี้เขาไวแล้วเขาไว
เขาเป็นแม่ค้าขายน้ำปั่น

เขาก็ถ่ายรูปแฟนเขาเนี่ย
แฟนเขาก็นั่งเล่นอยู่หน้าร้าน

อุ้ยไส้หรือเปล่า

เขาบอกว่ามีหัวกับไส้

ใครครับ ครับผมครับ ผู้ใหญ่บ้านเว้ย นะ
เขานำกำลังฝ่ายปกครองผู้นำท้องถิ่นเนี่ย
ชาวบ้านกว่าสิบคนเราจะไปล่ากระสือกัน

เราไปลงพื้นที่ไล่ล่าผีกระสือกัน
ในพื้นที่หมู่เก้าเพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับชาวบ้าน
เพราะอะไรชาวบ้านกลัวไม่กล้าออกจากบ้านกันเลย
ปรากฏว่าเขาขับรถตะเวนไปที่ต่างลงเดินเท้าสำรวจในซอย
ถ่ายติดผีกระสือเนี่ยเอ๊ะกระสือรู้ตัวเธอ

นี่ไงนี่ไงเห็นไหมล่ะมังกรพันแขน

เขาบอกว่าจากกรณีที่เป็นข่าวเนี่ย

ว่ากระสือมันจะมีอยู่จริงหรือเปล่า

แต่ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลนั่นแหละ

ย้อนไปไกลเหลือเกิน อืม เมื่อยี่สิบปี

บางทีสมสมแดงมันจะชอบอยู่ตามห้องน้ำ

จากนั้นน่ะ ตัวเองจำได้ว่ามันก็ลอยขึ้นได้นะ

เนี่ยสองเมตร นี่นี่เขาถ่ายรอยสักทำไมไม่เข้าใจเนี่ย
ทุกคนจะพยายามพิสูจน์ไงว่ากระสือมี ไม่แล้วมันเกี่ยวกับรอยสักตรงไหนล่ะ

ให้นั่งท่าเดิมที่เดิม

เออเออเออเออ นี่ไงนี่ไง นี่นะ อ่านี่ไง เออ แต่นั้นเป็น ดงป่าเนาะข้างหลังอะ

ผมว่าแสงแสงไฟมาสะท้อนต้นไม้อะไรอย่างงี้ป่ะ
มันก็เป็นแค่ไฟสีเขียวสองดวงไหมคือ
ถือตะเกียงก็เป็นอย่างนี้แต่ใครจะถือตะเกียง

ตะเกียงใครมาถือไหม คุณจะบอก

ไม่ใช่ไอ้หนุ่ม

อันนี้เอาจริงนะเหมือนใส่หน้ากากอนามัยไหม เงา
เหมือนเงาสะท้อนนะแม่เนาะ เงา เออ

เพราะว่ามันต้องเป็นสีส้มสีแดงใช่ไหม

ขายน้ำปั่นขายน้ำปั่นเห็นไหมล่ะ
ปั่นใหญ่นะอืม นะ

เมื่อก่อนเคยเห็นสีส้มทำไมยี่สิบปีผ่านไปเป็นสีเขียว

มันมีไฟป่ะตรงนั้นน่ะ ไฟข้างหลังต้นกล้วยไปอีกอะไรอย่างงี้ป่ะคะ จังหวะ นี่เขาบอกว่าเป็นไฟสะท้อนหลังเลนโทรศัพท์หรือเปล่า อืม อะก็เป็นไปได้
อืมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
สายเลยค่ะ เนาะ อ๋อผีกระสือที่น่ากลัวคือยายสายเหรอคะ อ๋อ เขาชื่อยายสายเหรอ ไม่ ยัง ทัน อีกข่าวหนึ่งหรือเบรกลูกเบรกเนาะ อะเบรกเดี๋ยวกลับมากันค่ะ ละคร ใช่ไหมเบรกค่ะแม่ จ้า อะล่าสุดนะอันนี้ล่าสุดของล่าสุดนะครับ
คือทางทีมข่าวผมเองเนี่ยส่งข้อมูลมาแล้วบอกว่า
แด้นะแด้เนี่ยคบกับรุ้งเนี่ยนะ
แด้คบกับรุ้งเนี่ยพฤษภาคมปีหกห้า
แต่ว่าแอมกับแด้เนี่ยคบกันเนี่ย
กันยาปีหกห้า เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าแด้เนี่ย ไม่น่าจะ ไปเกี่ยวข้อง กับเหตุการณ์ของกบ
เพราะว่าคบกับแอม หลังจากที่แอมคบกับกบ
เท่ากับว่าถ้าไล่ไทม์ไลน์คือกบเป็นแฟนกับแอมก่อน ถูกไหม ใช่
แล้วเสร็จปุ๊บเลิกกันไป ก็คือ กบ มีเมียอยู่แล้วก็คือรุ้ง
แล้วกบไปคบกับแอม แล้วพอหลังจากนั้นกบตาย
กบตายเสร็จปุ๊บแด้มาคบหากับรุ้ง ซึ่งเป็นเมียกบ
เป็นเมียของกบแล้วหลังจากเลิกกับทางฝั่งของรุ้งไปแล้ว
กบถึงเพิ่งไปเจอกับแอม เออแด้ถึง เพิ่งไปเจอ กับแอม แด้ แด้ เพิ่งมาเจอกับแอม
หลังจากที่แอมเลิกกับสามีรองผู้กำกับ ปวดหัวมากเลยอะ
บอกแล้วว่าหัวจะปวด หายปวดดีกว่าพรุ่งนี้หวยออก
พรุ่งนี้หวยออกคนถามมาว่าทำไมเงียบจังเลยงวดนี้ ไม่เงียบเจอ
คราวนี้หวยเขาบอกว่าที่แม่นแล้วถูกเกือบทุกงวดคนไปที่ศรีสะเกด
ศรีสะเกดเหรอคะมีอะไรคะ เธอเธอเคยเจอฮันนี่ศรีอีสานไหมหนุ่ม
เธอเข้าวงการก่อนฉันอะเธอเคยสัมภาษณ์ฮันนี่ศรีอีสานไหม
ไม่ไม่ไม่ได้สัมภาษณ์ ไม่ทันไม่ทันครับ เธอทันไหม
เขาก็บอกว่าวันนี้คนไปที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานเยอะเหลือเกิน
ก็มีชาวบ้านนักท่องเที่ยวจำนวนมากเนี่ยหลั่งไหลมากราบไหว้ขอพร
ธันนี่ศรีอีสานนี่แหละ อดีตราชินีลูกทุ่งหมอลำคนดังเนี่ย
จริงแล้วเราเคยเล่าไปแล้วล่ะว่าเหตุการณ์เป็นยังไง
ปรากฏว่าเขาไม่ได้อยากจะรู้ประวัติแล้วว่าประวัติท่านเราเล่ามาหลายรอบแล้ว
ค่ะ แต่เลขเลขเลขเลขเลขเลขเลขคนถามใหญ่เลยเนี่ย
คนถามพี่มดอยู่เนี่ยคือเขา บอกว่าวันนี้ตนกับเพื่อนเนี่ย
ชื่อว่านายปัญชนเขาบอก ขี่รถจักรยานยนต์มาไหว้แม่ฮันนี่ศรีอีสาน
หวังจะให้โชคโดยตนและเพื่อนเนี่ยจุดทูบ ตัวเลขคนละหนึ่งดอก
ของตนได้เลขแปดหนึ่งศูนย์ อีกหนึ่งคนได้เลข สามศูนย์หก อืม
เขาบอกว่าคนที่แบบว่าถูกบ่อยที่สุดคือพ่อค้าแม่ค้าขายพวงมาลัย
บอกประชาชนเนี่ยศรัทธาแม่ฮันนี่เดินทางมากราบเป็นจำนวนมาก
เนื่องจากใกล้ถึงวันหวยออกก็จะมีเลขเด็ดมาเนาะ หนึ่งสี่สามศูนย์สามห้า

ถ้าซื้อหมดก็จนเหมือนกันเนาะนะ
นี่ขาดตัวเดียวก็รางวัลที่หนึ่งแล้วไหมคะเนี่ย
ไม่แต่แม่เดี๋ยวนี้ในเว็บเก่งกว่าแม่หนู

แต่เขาบอกว่าคนที่เล่นแล้วได้จริงคือการคำนวณแบบสถิตินะ
จากจากดวงดาวเนี่ยนะ
ไม่สถิติจากที่มันออกมาในแต่ละงวดแต่ละปี
มันก็ประมวลผลออกมาว่าความน่าจะเป็น

นี่ เลขอะไร

ที่ โลกเรากำลังจะเปลี่ยนไปเธอดูนะว่า เอ ไอ คราวนี้ นี่

ได้หยุดอ่านข่าวม้าออกลูกวัวตายอะไรอย่างเงี้ยนะ เอ ไอ เขาประมวลประมวลมาอย่างนี้
เลขท้ายสามตัวจากสถิตินะ
พอเปิดไปปุ๊บเขาจะหาซื้อลำบาก

พักโฆษณาเดี๋ยวกลับมาบอกฮะ
เขาโพสต์คลิปบรรยากาศตอนที่เข้าไปวัดแห่งหนึ่งครับ

อะมานั่งหลับใช่ไหม

แล้วนั่งคอตกสับปะงกแบบนี้ฮะ
คือเขาบอกว่าเขาจะบาปไหมเนี่ย
คือเหมือนกับพระหลับหรือเปล่า มีปรางนี้เหรอแม่ ไม่เคยเห็นน่ะ
ไม่รู้แหละ

แต่ร้อนจนเหล็กละลายนี่ก็เกินไปไหม

ถ้าเป็นสำลิดมันต้องเป็นร้อยร้อยองศานะเธอ

โอเคนะเดี๋ยวนี้มิ้นอ่านข่าวนะ

สองทุ่ม โอเค สองทุ่มนี่พี่อุ๋ยรออยู่ข้างล่าง

พรุ่งนี้ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันนะฮะ

สวัสดีค่ะ ไม่บอกนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหาซื้อไม่ได้
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่ม